เจ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนะครับตามต่อกัน
ยาวของกรณีสวนสัตว์สงขลาเพราะว่าล่าสุดนะครับ
ตำรวจออกหมายจับอดีตเจ้าหน้าที่สวนสัตว์สงขลานะครับ
ที่ขโมยนอแร็ดขาวหนึ่งรายขณะที่มีเหตุการณ์ชวน
ขนหัวลุกนะครับเป็นภาพในงานศพของท่านผู้อำนวยการ
องค์การสวนสัตว์นะครับมีภาพภาพหนึ่งครับ
เขาบอกว่าคล้ายๆท่านผอครับ นี่แหละฮะ อืม
ยืนหันหลังอยู่นี่แหละครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้
เป็นภาพหมู่ที่มีผู้ไปร่วมงานสวดอภิษฐรรมของ
นายสุริยาแสงพงศ์ผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย
ในพระบรมราชูปธรรมที่วัดห้วยกรุจังหวัดชนบุรีนะครับ
โดยด้านหลังปรากฏภาพบุคคลปริศนายืนหันหลังแบบนี้ฮะ
ในวงกลมสีแดงครับ มีการวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา
บอกว่าคนนี้เป็นใคร นายธนพัฒน์พงศ์อมรครับ
อดีตผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่เป็นคนที่อยู่ในภาพหมู่นี้ด้วยฮะ
แล้วก็อยู่ใกล้กับคนปริศนาใกล้ที่สุดเล่าบอกว่า
หลังจากไปร่วมงานแล้วก็กลับมาที่เชียงใหม่ก็มีเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ส่งภาพนี้มาให้ดูครับ
ซึ่งก็จริงอย่างที่มีเขาพูดกันแหละ ว่าคล้ายผอ.สุริยาจริงๆนะฮะ
แต่ตอนนั้นก็มีคนในงานเป็นจำนวนมากนะครับก็อาจเป็นไปได้นะครับว่า
เป็นคนที่มาเคารพศพและเป็นจังหวะบังเอิญบังเอิญที่ช่างภาพถ่ายติดมาครับ
ค่ะส่วนเรื่องคดีความเก้งหายนะคะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ย
ตำรวจในท้องที่บอกว่ากำลังสืบสวนสอบสวนในทางลับนะคะ
แต่มันมีอีกคดีหนึ่งคดีเป็นคดีค้างเก่าตั้งแต่ปี สองพัน
มีคนไปแจ้งความไว้ว่านอแร็ดของสวนสัตว์เนี่ยสองนอมันหายไป
หนึ่งในนั้นค่ะมีลักษณะเป็นนอแหลมมูลค่าสูงถึงหนึ่งล้านบาทนะคะ
ล่าสุดค่ะสารจังหวัดสงขลาได้มีการอนุมัติออกหมายจับผู้ต้องหาแล้วนะคะ
หนึ่งคนชื่อว่านายโกศิลปรัตนวิบูลย์นายโกศิลป์เนี่ย
เป็นอดีตเจ้าหน้าที่สวนสัตว์สงขลาค่ะแล้วเป็นคนไปเบิกนอแร็ดทั้งสองนอ
ออกมาจากคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่
คือสวนสัตว์สงขลาเข้าไปฝากไว้ที่นี่นอแรดทั้งสองรอนะคะ
นายโกศิลปนี่แหละเป็นคนไปเบิกออกมาค่ะ
ตำรวจตามจับในข้อหาคือลักทรัพย์ที่ใช้หรือมีไว้เพื่อสาธารณประโยชน์นะคะ
มีรายงานข่าวค่ะคุณผู้ชมบอกว่าช่วงค่ำที่ผ่านมา
แต่ปรากฏว่าไม่เจอเจ้าตัวคาดว่านายโกศินทร์น่าจะหนีออกนอกจังหวัดสงขลาไปแล้ว
โดยคดีนอแร็ดที่หายไปนะคะมีเจ้าหน้าที่สวนสัตว์สงขลาเกี่ยวข้องสองคน
คือนายโกศิลป์ที่ไปรับมาจากคณะวิทยาศาสตร์ของมอหัดใหญ่นะคะ
แล้วก็นำมาให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงของสวนสัตว์สงขลาอีกคน
ซึ่งปัจจุบันเจ้าหน้าที่คนนี้เสียชีวิตไปแล้วด้วยโรคประจำตัว
หลังเกิดเหตุทางสวนสัตว์ค่ะ
ได้ไล่ออกทั้งสองคนแต่สามารถติดตามนอแร็ด
คืนมาได้เพียงนอเดียวส่วนอีกนอยังคงหายไปนะคะ
ครับคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตเคียงข่าวให้คุณผู้ชมรับทราบหน่อย
แต่ถามก่อนว่าคุณผู้ชมเชื่อว่ามีขบวนการค้าสัตว์ป่าจริงไหมครับ
มีคนหนึ่งที่เชื่อครับตำแหน่งท่านไม่ธรรมดา
เป็นอดีตอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช

ครับ ดังสิฮะนะฮะ คุณดำรงพิเดชบอกกับผู้สื่อข่าว
บอกว่าครั้งหนึ่งที่เคยรับตำแหน่งอธิบดีใหม่
ไปที่ศูนย์แห่งหนึ่งผมขออนุญาตสงวนไว้ก่อนแล้วกัน
คุณดำรงพิเดชบอกว่าไปที่ศูนย์แห่งหนึ่งสมัยดำรงตำแหน่งใหม่
คนงานที่ศูนย์เนี่ยยังไม่รู้จักท่าน
ท่านบอกว่าอยากจะได้วัวแดงไปเลี้ยงหน่อย
อยากจะได้วัวแดงไปเลี้ยงหน่อย
ซื้อสักห้าแสนมีขายไหม นะครับ ค่ะ
คนงานที่ศูนย์แห่งนั้นบอกคุณดำรงพิเดชขนาดนั้น
ดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชบอกว่า
มีแต่ราคาเนี่ยต้องคุยกับหัวหน้านะ

ว่ามันมีขบวนการแบบนี้นะครับตรวจสอบกันต่อไปนะครับ

วัวแดงนี่เป็นสัตว์ป่านะคะแล้วก็เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองด้วย